มีงูเข้าบ้านสาววัยสิบแปด
เขาก็กลัวว่างูเนี่ยจะไปกัดแมวที่เขาเลี้ยงไว้ที่เขารักเนี่ย
เขาก็เลยต้อนงูจนเข้าไปอยู่ในรองเท้าบูธนะคะ
คือต้องต้อนงูเข้าไปอยู่ในมุม
เพื่อที่มันจะได้ไม่ออกมาแล้วไปกัดไปฉกไปกินแมว

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่หนึ่งเก้าสองหมู่เจ็ดตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
พบกับคุณสาธิการจันป้องอายุสิบแปดปีนะคะ
เธอเป็นเจ้าของบ้านนะคะก็ยืนรอเจ้าหน้าที่กู้ภัยอยู่เลย
ด้วยอาการเนี่ยน้องเขาคือตกใจเหมือนกัน
อาการตื่นตระหนกเลยเพราะว่าตกใจงูนะคะคุณ
แล้วก็พาไปหลังบ้านซึ่งมีรองเท้าบูธสีดำวางอยู่
แล้วก็มีเก้าอี้ไม้วางปิดขอบรองเท้า

ปิดปิดไม่ให้ออกเลย

แล้วก็บอกว่าเจ้าหน้าที่งูเนี่ยถูกขังอยู่ในรองเท้านั่นแหละค่ะ

ก็ไปพบกับงูคุณ

อะไรครับ อุ้ยมีพิษนะ งูเห่า
แล้ว แล้วน้องเขาต้อนมันเข้าไปได้ไงอะ โอ้ย

มาจากเล้าไก่เข้ามาในบ้าน
เขาก็กลัวว่างูมันไปฉกไปกัดแมวที่เขาเลี้ยงไว้
น้องก็ต้อนงูเข้าไปในรองเท้าบูธ

แล้วรีบแจ้งกู้ภัยเลยไม่งั้นงูไปไหนก็ไม่รู้
คือเจ้าหน้าที่ก็มาถึงจับงูเลยค่ะคุณดูดิ
งูเห่าเมื่อกี้ตอนจับมันเตรียมฉกแล้วนะคะแผ่แม่เบี้ยมาเลยนะ
สุดท้ายเลยค่ะเจ้าหน้าที่มากันหลายคนเลยจับงูได้สำเร็จนะคะ
เขาบอกว่าจริงนี่คืองูเห่าปลวก
ลำตัวใหญ่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วความยาว หนึ่งจุดสอง เมตร
แล้วก็จับใส่ถุงกระสอบเนี่ยค่ะเดี๋ยวไปปล่อยในพื้นที่ที่ห่างไกลชุมชน
แต่น้องค่ะเอาจริงอันตรายเหมือนกันนะ
แต่ก็น้องต้องบอกว่าถึงแม้น้องจะตื่นตนกแต่น้องเขาดูมีสติ

พยายามต้อนเพื่อให้งูมันจนมุมมันจะได้อยู่ในนั้นรอรอให้เจ้าหน้าที่มาจับ
ก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องไปทำตามน้องเขานะ
แต่ว่าน้องเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็คงตกใจอะนะตอนนั้นดิฉันว่า
ก็แก้ปัญหาเบื้องต้นไปก่อนใช่นะคะแต่ก็จับไปเรียบร้อย
ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่น่าหวัดเสียวเกิดขึ้น
เก่งบอกเลยว่าเก่งกว่าผมเยอะ

อุ้มแมววิ่งออกจากบ้าน ให้งูเข้าไปอยู่ในบ้านเลย จริงๆ